สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงปลายฤดูฝนแบบนี้ท้องฟ้าครึ้มเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นเสื้อกันฝนแบบนี้นะคะแล้วก็ร่มยังคงต้องพกติดตัว
เรียกได้ว่าฝนเนี่ยมีโอกาสตกลากยาวไปจนถึงเดือนหน้าค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมร่องฝนสีแดงนี้ยังคงพาดผ่านประเทศไทย
นั่นหมายความว่าประเทศไทยของเรายังคงมีฝนนะคะ
แล้วในลักษณะแบบนี้นะคะช่วงนี้มีลมหนาวจากประเทศจีนค่ะแพลลงมา
ทำให้ร่องฝนเคลื่อนตัวลงมาค่ะพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
ทำให้ไทยของเรานะคะจะมีฝนตกกระจายนะคะ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะเดียวกันมรสุมฝนประจำฤดูยังไม่ไปไหนค่ะคุณผู้ชม
ยังคงอยู่พัดปกคลุมบริเวณทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะยังทำให้ตอนล่างของประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกอยู่
เรือเล็กนะคะต้องระวังก่อนออกจากฝั่งคลื่นมีโอกาสสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่น่าจับตาก็คือสุดสัปดาห์นี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะฝนจะไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมฝนยังคงอยู่ตกหนักมากกว่าเดิมในช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ
เนื่องจากหย่อมฝนนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะมีกำลังแรงคุณผู้ชมคาดว่าจะเคลื่อนตัวไปบริเวณประเทศเวียดนาม
และเข้าสู่ร่องฝนของประเทศไทย ลักษณะแบบนี้จะทำให้ไทยของเราฝนตกลากยาวตลอดทั้งวันค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนตกโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ฝนตกซ้ำซากค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่สเปนค่ะอย่างที่รู้กันนะคะ
ในตอนนี้สเปนต้องเผชิญกับปัญหาการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
ลาวาได้ล้นทะลักไหลลงมานะคะเข้าสู่หมู่บ้านต้องมีการอพยพประชาชนแล้วกว่า หกพัน คนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ